สวัสดีครับก็ต้อนรับเทศกาลสงกราน
พรุ่งนี้เป็นทางการ ลายดอกจัดเต็มเลยแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่มีรายการ
หลายคนใส่ชุดกันแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าน่าจะเริ่มกันสนุกสนานแต่วันนี้เลย
บนศีรษะพิชชี่ก่อน ขอน้ำแดงนิดนึงค่ะพี่เจคะ
จะบอกว่าเหมือนกุมารด้วยนะอ่าก็เดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะครับ
สำหรับฟุตบอลหญิงวันนี้ก็คงได้ดูกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็สาดน้ำกันได้สนุกสนาน
บอลหญิงเนี่ยนะครับก็คงจะวัดกันที่ความคมของกองหน้าแล้วกัน
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็บอกว่าด้วยขุมกำลังเรื่องความเข้าใจในเกมเนี่ย
แล้วผู้เล่นไทยของเราความสัมพันธ์ในทีมดีกว่า
เพราะเล่นกันมานานของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเน้นโอสัญชาติเข้ามา

ของเขารูปร่างสรีระดีกว่า
อยู่ที่ความคมในการจบสกอร์แล้วดังนั้นครับ
เป็นหลักเหมือนกันแต่เราก็อยากจะขึ้นนำแล้วปิดเกม
การชนะไม่ต้องการเล่นเสมอเล่นยากนะครับ
สถานการณ์มีสามแต้มเท่ากันผ่านไปสองนัด
แต่ว่าสิ่งที่ไทยได้เปรียบก็คือว่าเรามีประตูได้ที่เยอะกว่า
เพราะเรายิงทางจอแดนเจ้าภาพถึงหกหนึ่ง
ขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยชนะจอแดนเพียงแค่สองหนึ่ง
ทีมชาบาแก้วหรือว่าทีมบอลหญิงเนี่ยก็จะได้ทางมิรันดานะครับ
สุชาวดีนินธรรมรงค์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ช่วยทีมมาสองเกมแล้วก็เป็นกำลังหลัก
เกมล่าสุดก็ยิงจอแดนได้สองประตูด้วย
ส่วนซาริน่าโบเดนซึ่งเกิดที่รัฐแคลิฟอร์เนีย

เล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรายการนี้
ก็เป็นตัวจริงตลอดสองเกมแรก
แล้วก็มีส่วนทั้งสองประตูในเกมชนะจอแดน สองหนึ่ง
ซึ่งเธอยิงหนึ่งลูกในนาทีเจ็ดสิบหก

ระหว่างมิรันดากับชาวีน่านะคะ

นักกองหน้าทีมชาติไทยสูงกว่าสองเซนนะคะ
ส่วนประตูที่ยิงได้นะคะ
เมียนด้ายิงไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงเล่น ห้า นัดด้วยกัน
ส่วนซาริน่าเพิ่งลงเล่นสองนัด

โดยมิรันดาก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็เคยเจอกับผู้เล่นโอนสัญชาติ
จากอเมริกาของฟิลิปปินส์มาบ้างแล้ว

ซึ่งที่เหนือกว่านักเตะไทยนะตอนนี้

หนูคิดว่าดูเคยเล่นกับเขาที่มหาวิทยาลัยค่ะ
แต่ในทีมฟิลิปปินส์หนูไม่เคยเจอค่ะ

แล้วก็เขาแบบเล่นบอลในอากาศดีกว่าแล้ว
เราส่วนหนูก็คิดว่าเราต้องแบบพยายามทองมงกับเขาอะค่ะ

หนูคิดว่าเราจะสู้หนูคิดว่าเราชนะได้
ส่วนกองหน้าทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะ
ก็บอกว่าภูมิใจที่ได้เล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่านักเตะไทยคนไหนที่อันตราย
แต่ว่าตั้งใจที่จะช่วยทีมอย่างเต็มที่

แล้วก็พาฟิลิปปินส์ค่ะสร้างประวัติศาสตร์ไปฟุตบอลโลกสมัยแรกให้ได้เหมือนกัน
ซึ่งในการแข่งขันระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ

เราไม่เคยเสมอหรือแพ้
เลยชนะรวดนะครับยิงได้สี่สิบห้าลูกเสียให้ฟิลิปปินส์ไปเป็นแค่สามประตูเท่านั้น
เมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งทีมไทยเอาชนะไป สามหนึ่ง
ได้ประตูจากรัฐิการทองสมบัติแล้วก็พิสมัยสอนใส
แล้วก็มีนักเตะอเมริกันโอนสัญชาติใหม่ถึงเจ็ดคน
ก็เหมือนเปลี่ยนทีมใหม่ทั้งทีมนั่นแหละนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับนักทัพชบาแก้วนะคะ
ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันค่ำคืนวันนี้แหละเวลาเที่ยงคืนนะคะ
ก็ร่วมเชียร์เสมอก็เพียงพอแล้วสำหรับการที่จะเป็นอันดับที่สอง
แล้วก็ได้โคต้าไปเล่นฟุตบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกันด้วย